กันหน่อยแปลกแต่ก็น่ากลัวเหมือนกัน
คุณสำรวจนะสำรวจแอร์ในบ้านของคุณ

งูเขียวพระอินทร์ไปวางไข่ในช่องแอร์
โอ้โห น่ากลัวมากนะคุณนะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ แปลกมาก
เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านบอกว่าพี่กู้ภัยมาช่วยหน่อย

ไม่ได้โผล่มาเฉพาะตัวไข่มันออกมาด้วยนั่นน่ะ
เห็นไหมมันวางไข่ด้วยคุณ

บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทองนะครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยท่านเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโคกพุษาเองเลยนะ

ท่านนายกสุวินเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โห
ผมก็เข้ามาเปิดแอร์ในห้องชั้นล่างของบ้านตามปกติแล้วฮะ
พอเปิดปุ๊บไอแอร์มันทำงานใช่ไหม
เขาเรียกใบเขาเรียกอะไรข้างหน้าแอร์นะคุณ
มันก็เปิดออกมาพอเปิดปุ๊บงูโผล่ออกมาทันที
ผมเอาไฟฉายส่องส่องไปส่องมา
ไม่ใช่มีเฉพาะตัวงูไข่งูก็อยู่ด้วย

เพราะงานนี้มันเสี่ยงมากเลยถ้าผมไม่ได้มาเปิดแอร์ชั้นล่างไว้นะ
งูเนี่ยมันคงออกไข่ออกเป็นตัวเนี่ย

แล้วไม่รู้ตัวของไอ้ลูกงูเนี่ยมันจะเลื้อยไปอยู่ไหนบ้างนี่
เจ้าหน้าที่ก็ค่อยดึงไข่ออกมาไข่มีกี่ฟองนะ
คนอยากนับเลขก็นับให้ทันนะฮะ

สามารถที่จะจับทั้งงูเขียวพระอินทร์
แล้วก็ทั้งไข่อีกเก้าฟอง เลขสวยด้วย งู เก้าเออนี่เก้า
หนึ่งงูหนึ่งตัว ไข่อีก เก้า ไข่ เก้า ค่ะ
ผมพูดเสียงดังไปไหม?
เออเป็นไปได้ค่ะ
นี่นะครับใช้เวลาไม่นานในการที่จะเอาทั้งตัวงูเอาทั้งไข่ออกนะฮะ
ทีนี้คุณพี่เจ้าของบ้านนะฮะท่านนายกเทศนายกสุวิน
บอกโอ้โหเดี๋ยวต้องไปซื้อบ้านเล็กที่แล้ว

เงินมันอยู่รอบตัวครับบางทีอยู่ในช่องแอร์ก็มีเหมือนกัน

แสดงว่าแอร์เครื่องนี้อาจจะไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกัน

ถึงขั้นว่างูไปวางไข่เก้าฟองนะคะทีนี้